เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมก็จับตามองเหมือนกันนะคะ
ว่าหลักธรรมคำสอนมันผิดแผกแตกต่างไปจากพระพุทธศาสนา
คนเห็นภาพนี้คลิปนี้ทีไรผมโอ้สายหัวทุกทีเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ถูกจับศึกแล้วเราต้องเรียกว่านายกรรณญาแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่าเช้านี้เนี่ยยังมีคนที่เขาศรัทธา
เขายังไปที่สำนักสงฆ์นี้อยู่นะคะคุณผู้ชม
ไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยนะคะไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เจ้าตัวเนี่ยจะจับศึกตอนที่เจ้าตัวเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่จะจับศึกเนี่ย

ฮะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เชิญเชิญเชิญเชิญ เอาลูกถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปว่าเจ้าหน้าที่รังแกเจ้าหน้าที่รังแกนี่นี่ชื่ออะไรพิทักษ์พิทักษ์ชื่ออะไรสุภชัยชื่ออะไรชื่ออะไร มาแล้วก็บอกแล้วไไปเลยครับ ท่าน ท่านอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าอย่าอย่า ถ้าท่านไม่ยอมผมจะดำเนินคดีนะ งว่า เอาคดีข้อหาอะไรอาตมายอมทุกอย่างแต่บอกว่า ผมดำเนินคดีข้อหา
เมื่อคณะสงฆ์ เอาเชี่ยว รถมา ไม่ถ้าท่านไม่นั่นผม จับข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์เดี๋ยวนี้ เหรอ
ตัดข้อหาอะไรก็ตามเถอะ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสิ เชิญครับเชิญ อย่าเพิ่งนะเอาเอา ไปถ้าจับ
นี่แหละท่านก็มีอาการขัดขืนในบางจังหวะ
แล้วก็ถามว่าเป็นใครอะไรยังไงจะแจ้งข้อหา
ก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่มาแตะเนื้อต้องตัวเลยนะครับ

เดินกันข้างเดินกันหน้าหน่อย
จะได้พาไปตรงรถที่จะควบคุมตัวนะฮะ

แม้ว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาของทางสำนักสงฆ์วัดป่า
เนื้อนาบุญเนี่ยพยายามที่จะห้ามปราม
แต่ก็ไม่สามารถห้ามปรามได้
เจ้าหน้าที่เอ่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจสพปรางกู่

ท้ายที่สุดก็นำตัวพระกรรณญาเนี่ยนะคะ

ทีนี้พอไปถึงที่สพปรางกู่เนี่ย

ยังไม่ได้นำตัวพระกรรณญาลงจากรถนะ

ให้เปลื้องจีวอนถอดสบงถอดอังสะในรถก่อน

ทีนี้พอใส่ชุดขาวมีผ้าขาวม้าพาดบ่า

ทีนี้พระกรรณญาก็เปล่งวาจาลาศิกขาแล้วประกาศ

ตำรวจก็นำตัวนายกรรณญาอินทนูไปแจ้งข้อหา

ครับการที่เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งนี้
คือตำรวจไม่ใช่อยู่นะก็พุ่งไปจับกลุ่มพระรูปนี้

แต่ว่ามันเป็นไปตามผลการสอบวินัย
ผลการสอบอธิกรเรื่องการระงับอธิกรพระกรรณญา
เนื่องจากสอนผิดเพี้ยนจากพระธรรมวินัย
จากการที่พระกรรณญาสังกัดวัดถ้ำสะพงตำบลปลือใหญ่

อบรมสั่งสอนศิษยานุสิตณที่พักสงฆ์นะครับ
ที่มันผิดเพี้ยนไปจากพระธรรมคำสอนที่ทรงตรัสรู้เองโดยชอบแล้ว
นี่แหละฮะมันเลยเป็นคำสั่งของทางด้านผลการตรวจสอบอธิกร
แล้วก็เลยส่งผลให้ตำรวจต้องไปควบคุมตัว
ไม่ใช่อยู่ตำรวจจะไปควบคุมตัวโดยไม่มีเหตุผลนะฮะ
ค่ะดังนั้นก็ให้พระกรรณญาลาศิกขา
แล้วก็มีการสั่งปิดสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่ศรีสะเกดทันทีนะคะ
ทีนี้ทางด้านพระครูเขมจิตสุนทรที่เป็นพระที่นายกรัญญาเนี่ยนับถือ
ก็มาที่สพปรางกู่ด้วยได้คุยกับนายกรรณญาที่หน้าห้องขัง
แล้วก็บอกว่าจากการพูดคุยเนี่ยนะปรากฏว่านายกรัญญาก็ยอมรับข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้ง
แล้วก็บอกว่าจะไม่บวชเป็นพระอีกออกไปเนี่ยจะไปนุ่งห่มแต่งกายเป็นฤษีแทน
ทีนี้หลักคำสอนต่างๆเนี่ยนะคะคือทางด้านพระครูเขมจิตเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้
อดีตพระกรรณญาเนี่ยศึกษาหลักธรรมจนวิปลาสคิดเองเออเองว่าสิ่งนั้นดี
แล้วการที่อดีตพระกรรณญาเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวท่านก็คือพระครูเขมจิตเนี่ย
ไม่ได้ดูแลอดีตพระกรรณญาให้ดีด้วย ครับตอนที่อดีตพระกรัญญานะได้ต้องไปพูดคุยกับพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
พระชั้นผู้ใหญ่ท่านก็บอกพระกรรณญานะบอกว่า เออท่านทำอะไรท่านก็รู้แก่ใจนะ
ท่านทำผิดตรงไหนท่านก็รู้แก่ใจนะแล้วก็ท่านเนี่ยถือว่าไม่มีสังกัดวัดอีกนะครับ
ท่านก็ไม่เข้าข่ายในการเป็นพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยฮะก็แจ้งความผิดแจ้งเรื่องของวินัยไปนะครับ ใช่ค่ะ
เรื่องของคำสอนอะไรต่างนะฮะสุดท้ายพระกรรณญากลายเป็นนายกรรณญาแล้ว
นำคนที่นับถือศรัทธาเต้นอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปเก่าที่สื่อก็เคยเผยแพร่กันไปแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่อยากให้ฟังเสียงของนายกรัญญาหน่อยนะคะพอประกันตัวแล้วกลับไปที่สำนักสงฆ์แล้วแล้วเปิดเผยเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างค่ะ
มันก็ถ้าเรามีความผิดเราก็ต้องยอมรับผิดสิแต่เราต้องขอเหตุผลว่าเหตุผลเขาว่ายังไง

ห้าแล้ว ก็ศีลห้าประพฤติปกตินะ ปกติ ใครอยากมาปฏิบัติ
ใครมาขอคำชี้แน่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ที่แรกที่ฉันเข้าใจว่าที่บอกจะนุ่งห่มเป็นฤษี

ลายเสือไม่ใช่ไม่ใช่เป็นฤษีเจ็ดสีนะฮะแล้วก็เมื่อวานเนี่ย
ตอนที่กำลังศึก นายกรัญญาก็ยังประกาศกล้าวอยู่นะว่า
เขาจะสอนคนสอนตามความเชื่อของเขานะครับ
ใครยังศรัทธาก็สามารถที่จะมาหาเขาได้นะครับ
ดังนั้นเมื่อวานถูกประกันตัวออกไป
ก็กลับไปที่สำนักสงฆ์ใช่ไหมสำนักสงฆ์เนื้อนาบุญ
แล้วก็แต่งกายเป็นบรือสีเจ็ดสีปรากฏว่าเช้านี้นะคุณนะ
ที่สำนักสงฆ์เนื้อนาบุญนะครับตำบลโพศีอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
ปรากฏว่ายังมีลูกศิษย์ลูกหาคนที่นับถืออยู่เนี่ย
ยังมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะมาก้มกราบอดีตพระกรรณญาเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ฮะขณะที่นายกรรณญาอินทนูหรือว่าตั้งตนเป็นบรือสีเจ็ดสี

และต่อมานายกรรณญาก็เดินออกมาบริเวณด้านหน้าที่พัก
แล้วก็มีบรรดาลูกศิษย์พากันเข้าไปก้มกราบด้วยความเคารพสัทธาเช่นเดิมนะครับ
ซึ่งนายกรรณญาก็ได้ขอร้องบรรดาลูกศิษย์ว่าอย่าได้ก้มกราบอีกนะครับ

แต่บรรดาลูกศิษย์ต่างพากันบอกว่าพวกตนเคารพ
กราบไหว้ท่านด้วยความศรัทธาภายในจิตใจของท่าน
ไม่ได้เคารพท่านที่ภายนอก
แม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นพระสงฆ์ไม่ได้นุ่งห่มจีวรแล้ว
แต่พวกตนเนี่ยก็ยังเคารพรักท่านเสมือนพ่อของพวกเรานะครับ
ขณะที่นายกรัญญาเองนะครับก็เปิดเผยออกมาบอกว่า
ผมก็แจ้งแก่ลูกศิษย์ทุกคนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

เจ้าหน้าที่เขาทำตามหน้าที่ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรม
ส่วนการสอนศีลห้านั้นก็ยังคงสอนศีลห้าแก่ลูกศิษย์เช่นเดิม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธรรมแบบ

ดับวิญญาณยังสอนเหมือนเดิมนะฮะ
ซึ่งผู้ที่ปฏิบัติธรรมนี้ได้จะทำให้บรรลุมักผล
โดยเส้นผมจะม้วนเป็นวงกลมจะขอดเป็นวงกลม

ซึ่งการที่คณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ได้สั่งปิดที่พักสงฆ์เนื้อนาบุญแล้ว
แต่ว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคล

สามารถที่จะเข้ามาหาและสนทนาธรรมกับผมได้ตลอดเวลา
ดูนายกรรณญาพูดแบบนี้นะครับเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
ยังไม่หมดนะ เออมันยังมีเรื่องคดีความไงคะซึ่งนายกรัญญาบอกว่า
ก็รับสารภาพต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
ตามที่แจ้งข้อหาเรื่องของการแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์
แต่ทีนี้อยากให้เรื่องมันจบแล้วก็ไม่อยากให้เสื่อมเสีย
ต่อคณะสงฆ์ศรีสะเกดฝ่ายธรรมยุทธ์
ทีนี้เนี่ยก็บอกบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่อยากให้มันเป็นประเด็น
ส่วนเรื่องศาลจะพิพากษายังไงอันนี้สุดแท้แต่ความเมตตาของศาล
ครับ อย่างไรก็ตามนะฮะคือวันนี้เนี่ยทางนายกรัญญาเนี่ยต้องต้องขึ้นศาลนะครับ
ก็คณะของนายกรรณญาก็คือลูกศิษย์ลูกหาที่ยังนับถือนายกรรณญาอยู่พร้อมนายกรรณญา
ก็ออกเดินทางจากที่พักสงฆ์เนื้อนาบุญ
เพื่อเดินทางไปที่สพปรางกู่จังหวัดศรีสเกต
ไปพบพนักงานสอบสวนกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็พนักงานสอบสวนจะได้นำตัวนายกรรณญาไปส่งฟ้องศาลจังหวัดศรีสะเกษ
ทีนี้การจะเดินทางไปศาลก็มีคณะลูกศิษย์ลูกหาของนายกรรณญา
พนมมือคอยส่งจนพ้นบริเวณที่พักสงฆ์เนื้อนาบุญนี้นะครับ
แต่ว่าบางคนบอกว่าให้เรียกที่พักส่งเนื้อนาบุญนี้ว่า
เป็นอดีตที่พักส่งเนื้อนามุนเหมือนกัน

แล้วก็นายกรรณญาก็เป็นอดีตพระกรรณญา

ใช่ตอนนี้เป็นนายกรรณญาลือศรีเจ็ดสีแล้ว

นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ